ร้อนแบบนี้ไฟป่าก็เกิดขึ้นง่ายเกิดขึ้นบ่อยนะคะ
ซึ่งไฟป่าเนี่ยนอกจากมีผลกระทบกับคนแล้วแน่นอนสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า
กระทบด้วยแน่นอนนะคะหลายตัวต้องสังเวยชีวิตไปแล้วนะคะ
รวมถึงสัตว์ที่เราเจอตามบ้านตามที่ต่างที่เรามักจะไม่ค่อยอยากเจอ
ตัวเงินตัวทองก็ดีงูเหลือมก็ดีโดนไฟคลอกตายกันหมดเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเข้าฉีดน้ำสกัดไฟไหม้พงหญ้า
ท้ายหมู่บ้านศรีเจริญวิลล่าในตำบลสะแก้วนะคะ
ไฟเนี่ยมันลามไหม้เป็นวงกว้างเกือบจะลามเข้าไปบ้านเรือนประชาชนแล้ว
คนก็ออกมายืนดูลุ้นด้วยใจระทึกอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา สี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมไฟป่าไว้ได้
หลังไฟสงบนะคะไปตรวจสอบดูเจอซากตัวเงินตัวทองตัวเบอร์เรอเลยค่ะ
มันนอนตายอยู่กลางกองไฟเลยอะเนี่ย คือคิดว่ามันคงจะมาหากินอะนะคะ
แล้วก็หนีไฟไหม้ป่าแต่ว่ามันมันหนีไม่ทันก็ตายคากองไฟแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเก็บซากมันใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เอาไปฝังกลบต่อไปนะคะ
ส่วนที่สวนปาล์มน้ำมันในตำบลลำปำอำเภอเมืองพัทลุงก็ไฟไหม้เหมือนกันค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพัทธลุงก็ต้องรีบนำรถฉีดน้ำดับไฟแล้วก็รถไถกลบ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถสกัดไฟไม่ให้ลุกลามได้
พื้นที่สวนปามเสียหายไปกว่ายี่สิบไร่ค่ะ เข้าไปตรวจสอบดูเอาเจอสัตว์ตายอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นงูเหลือมตัวเบอร์เรอเลยเหมือนกันนอนขดไหม้เกรียมอยู่ในกองเท่าอะค่ะ
ก็คิดว่าคงเจอกับไฟโหมรอบด้านอะไม่รู้จะหนีไปไหนก็ตายอยู่ค่ะ
กองไฟเหมือนกันเนี่ยค่ะ เออ ช่วยกันดูแลเนาะไม่เผาไม่เผาป่า
ไม่เผาย่าไม่เผาอะไรนะคะช่วยดูหน่อยช่วงนี้อากาศร้อนมันลามง่าย